เป็นกำลังใจแล้วส่งกำลังใจช่วยน้องแตงไทยหน่อยน้องแตงไทยเนี่ยนะคะ
ป่วยเป็นโรคดักแด้ก็คือผิวหนังน้องเนี่ยจะแห้งตกสะเก็ด
อาศัยอยู่กับคุณยายเพียงแค่สองคนนะคะแล้วฐานะก็ยากจนด้วย

นะนางบัวขายบานตาอายุหกสิบหกปีนะคะเป็นชาวบ้านตำบลโนนป่าซางอำเภอผาขาวจังหวัดเลย
เป็นคุณยายของน้องแตงไทยเนี่ยค่ะอายุสิบขวบนะคะ
คุณยายเนี่ยใช้เหมือนวัสลีนคุณเห็นไหมปิโตเลียมเจลอย่างนี้นะ ทาผิวหนังของน้อง อย่างนี้เลยนะ
วันไหนไม่ได้ทาไม่ได้เลยนะเขาบอกว่าน้องแบบไม่สามารถยืดตัวได้

คุณนึกออกไหมเราเป็นแผลนิดเดียวแผลตรงนั้นมันยังตึงเลย

ใช่ค่ะก็ต้องทาปิโตเลียมเจลลงไปที่ผิวหนังของน้องทั้งตัว
แล้วก็นำผ้าห่มมาชุบน้ำให้เปียกเพื่อห่มตัวน้องไม่ให้ผิวแห้งหรือว่าคัน

ที่เกิดจากพันธุกรรมเนี่ยนะคุณผู้ชม
แตงไทยมีอาการแบบนี้ตั้งแต่เกิดนะคะ
เข้าออกโรงพยาบาลอยู่ตลอดเวลาเลย

แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยบริจาคเงินจำนวนหนึ่งแล้ว
จนวันนี้หลานอายุสิบขวบ
สภาพของหลานเนี่ยค่ะคุณยายบอกว่ามีอาการหนักขึ้นนะ
ผิวหนังลอกตัวแดงแสบคันมือเท้าหงิกงอ
สงสารมากคือน้องทรมานมากนะคะ
ช่วงหน้าร้อนนะคะผิวหนังจะแห้ง
และอาการจะรุนแรงจนน้องร้องไห้เลยนะคะ

ปวดแสบปวดร้อนแล้วก็คันมาก
ยายต้องซื้อเนี่ยวัสลีนเนี่ยมาทาผิวหนังแล้วก็ใช้ผ้าห่มเนี่ย
ชุบน้ำมาห่มตัวหลานอย่างที่บอกเพื่อไม่ให้ผิวแห้งจนเกินไป
แล้วก็จะคลายความปวดแสบปวดร้อนได้ประมาณหนึ่ง
แต่วัสลินหนึ่งกระปุกคุณเจ็ดสิบห้าบาทใช้ครั้งเดียวก็หมดแล้ว
เพราะว่าทาทั้งตัวลำพังรายได้ของคุณยายก็ไม่เพียงพอที่จะต้องซื้อ
ผู้ใจบุญนะเอาจริงบริจาคเป็นสิ่งของเลยก็ได้
เคืองของน้องนะคะลองไปฟังเสียงคุณยายกันค่ะ
ไม่แสบเนาะ
นี่คือทาเพื่อไม่ให้ผิวหนังมันแห้งใช่ไหมครับ

ก็ต้องการให้รักษาน้องนี่แหละแต่มันจะรักษาหายไหมไม่รู้
ส่วนพวกครีมวัสลินอะไรพวกนี้ต้องการไหม?

ค่ะ ต้องการมากเลยวัสลิน

โอ้ สงสารคุณยายคุณยายร้องไห้เลยนะคะ
คุณผู้ชมที่ต้องการจะช่วยเหลือน้องนะ
สามารถส่งเป็นวัสลีนก็ได้นะ
ส่งไปให้น้องนะหรือว่าปิโตเลียมเจลยี่ห้ออะไรยังไงได้หมดเลย

ตามเลขบัญชีของคุณยายที่เราขึ้นให้เลยนะคะหรือว่าจะโทร
ไปสอบถามเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคุณผู้ชมนะที่หมายเลขโทรศัพท์

อันนี้เบอร์คุณยายเลขที่บัญชีนี้ค่ะถ่ายเก็บไว้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราขึ้นค้างไว้ให้เนาะคุณผู้ชมเนาะ
หรือว่าจะสอบถามไปกับนายกอบตนนป่าซางก็คือคุณ บุญถมล่าแก้วนะคะ
ก็สอบถามไปได้เหมือนกันว่าอาการของน้องเป็นยังไงบ้าง
ต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกไหมอะไรแบบนี้นะคะ
เป็นกำลังใจให้นะคะให้กับคุณยายแล้วก็น้องแตงไทยเนาะ
แล้วก็ใครอยากร่วมบริจาคนะคะเลขที่บัญชีขึ้นและถ่ายภาพเก็บเอาไว้ได้เลย ครับ